จับน้องของน้องส้มฉุนกันนะ

เพราะว่าชาวบ้านเขาแห่ไปที่นี่นะฮะ

ซึ่งภายในก็มีรูปปั้นของไอ้สมไอ้ส้มฉุน

สูงตั้งสามเมตรนักธุรกิจเขาสร้างขึ้นเพื่อแก้บน
หลังประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องโชคลาภตามที่ได้ขอพรนี่
ชาวบ้านต่างคนต่างไปชี้ต่างไปเอื้อม

อยากจะจับให้โดนน้องของน้องส้มฉุนนะฮะ
ของลับของน้องส้มฉุนเขานะครับ
เพื่อที่จะได้โชคได้ลาบ

กอดขารูปปั้นถ้าบางคนจับไม่ถึง
แต่บางคนปีนถึงก็ยื่นมือไปจับแบบนี้นะครับ
พี่สายฝนฤทธิเรืองเดชอายุ สี่สิบห้า ปี
คนดวงเห็งที่เคยถูกลอตเตอรี่มาแล้ว สิบแปด งวด
ก็บอกว่างวดนี้ฝันเห็นเลขหกสาม
มันก็ไปตรงกับรถบรรทุกที่ใช้ขนย้ายรูปปั้นของไอ้ส้มฉุนยักษ์พอดี
นั่นคือเลขทะเบียนรถ แปดสองหกสามห้าห้า ทีนี้พอบอกกล่าว
เล่าสิบให้กับคนที่มากราบไหว้บูชาไอ้ส้มฉุน
เขาก็ไปตามแผงซื้อเลขตามกันยกใหญ่เลยนะฮะ

ไปที่อำเภอชายโยจะได้ชายโยกันหรือเปล่าครับ
อ่างทองกลุ่มชาวบ้านร่วมการเชิญหมอธรรม
มาเข้าทรงกุมารตามความเชื่อ
เพื่อขอโชคลาภนะครับที่บริเวณคนต้นโพเก่าแก่
นะครับในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนชัยภูมิเมื่อวานนี้
แหละฮะคือที่ผ่านมาครับชาวบ้านเขาได้เลขเด็ดจากร่างทรงกุมาร
แล้วก็ถูกกันมาหลายงวดนะฮะ
ส่วนครั้งนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็นการเชิญกุมารมาจาก

บริเวณสุสานฝังเด็กหลายร้อยศพที่โคนต้นโพอาถรรพ์พุทธสถานวัดแจ้งนะครับ

ไม่ผิดหวังครับเพราะว่าร่างทรงกุมารเนี่ยเขียนตัวเลขลงบนกระดาษนะครับ
ให้ชาวบ้านเห็นกันจะเพื่อเอาไปเสี่ยงดวงกันในงวดนี้ครับ
ชมบรรยากาศกันหน่อยฮะ
เดี๋ยวให้เลขอะไรดี
เขียนดีไหมนี่ เขียน
ยังบอกไม่ได้เลยชอบเขียนอย่างเดียว

บอกแล้วเดี๋ยวไปเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ใครรักตัวอะไรเอาอะไรดี

อยากได้ให้ไปเลย

น้ำมนต์ขอโชคขอลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่ด้วยตลอดทั้งวันเลยสมหวังขอพรกันไปเรียบร้อยก็
เล่นเด็กน้ำแดงประทัดเนี่ยมาแก้บนไอ้ไข่ด้วย
อันนี้เป็นเลขในอ่างน้ำมนต์ชัดเจนสีแดงเลยนะคะนายอรุณคำสอนพันธ์เขาอยู่ลำลูกกา
เขาบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่หลายสิบใบนะก็เลยมาจุดประทัดแก้บนหนึ่งหมื่นนัด
ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่อีกรอบแล้วก็ไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต์
เอาไปให้เพื่อนดูกันนะคะส่วนอีกคนนึงนะคะ
นางสาวรังสิมามาจากกรุงเทพเขาได้เลขเด็ดไปด้วยเหมือนกัน
เขาไปซื้อลอตเตอรี่สองตัวก็ถูกด้วยมาแก้บนด้วยประทัดหนึ่งหมื่นนัดของ
ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ก็ได้รับโชคกันไปเช่นเคยค่ะ